จำได้ไหมก่อนหน้านี้จะมีคุณบินบรรลือฤทธิ์

คือสองคนนี้เขาร่วมกันในการที่จะทำโครงการทำเสื้อสีชมพู

แต่ล่าสุดไม่รู้อีท่าไหนยังไงเหมือนกัน
นองว่าเอ๊ะเงินน่ะตกลงมันเข้าโครงการจริงไหม

คุณบินก็มีการชี้แจงตอบกลับมาแล้ว

คือนายเสียโป้โป้อานนท์กับ

โต๊ะแถลงข่าวตอนแรกเชิญคุณบินมาด้วยแต่คุณบินบอกไม่สะดวกไม่มา
ประเด็นก็คือเรื่องของเรื่องคือนายสันทนาไปร้องตำรวจว่า
อยากให้ตรวจสอบเรื่องของเส้นทางการเงินสองล้านบาท
โอนให้กับคุณบินบรรลือฤทธิ์ในเรื่องของการทำเสื้อสีชมพูนี่แหละ
เพราะเขาโทรไปเช็คไปสอบถามกับหน่วยงานกับทางโรงพยาบาลสิริราช

มันไม่ใช่คุณบินที่เป็นคนรับผิดชอบ
แล้วเงินเงินสองล้านนั้นก็ตกลงเข้าใคร

นายสันทนาเลยอยากจะให้ตรวจสอบค่ะ
นี่ค่ะล่าสุดนายสันทนประยูณรัฐกับนายเสียโป้โป้อานนท์นะคะ
ไปแจ้งความต่อกองบังคับการปราบปรามเลยนะ
ให้ดำเนินคดีกับนายบินบรรลือฤทธิ์อดีตนักแสดงสี่ข้อหาด้วยกัน

เรียรายเงินโดยไม่ได้รับอนุญาต

และสี่ความผิดที่เกี่ยวกับการแอบอ้างสถาบันโอ้โห
คือเรื่องของเรื่องก็มาจากเนี่ยประเด็นเรื่องของการเปิดรับบริจาคเงิน
จัดทำเสื้อสีชมพูไปแจกจ่ายให้กับประชาชนในโอกาสต่างนี่แหละ
คือคุณบินเขาบอกว่าก็ร่วมกับโรงพยาบาลสิริราช

นายสันทนาบอกว่าจริงแล้วตัวเขาคือไม่ใช่เรื่องของเขาหรอก

ไม่ได้ไม่ได้เป็นผู้เสียหายโดยตรงเลย
และก็ไอ้เงินสองล้านบาทก็ไม่ใช่ของเขาด้วย
แต่เห็นว่าเรื่องนี้มันมีความผิดปกติ
เลยยื่นมือยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ
เพราะเขาเองก็สนิทกับนายเสียโป้โป้อานนท์

คนนี้ไม่วงแตกแต่ว่าจะไปวงแตกกับทางคุณบิน
ก็บอกเอ๊ะยังไงนะทะเลาะกันเหรอ

ที่เขาไปโทรไล่สอบถามโรงพยาบาลสิริราช
ถามเจ้าของโครงการในการทำเสื้อสีชมพูเนี่ยนะ
เขาบอกว่าเชื่อได้ว่ามันอาจจะมีการกระทำผิดจริง

มาให้การกับพนักงานสอบสวนในฐานะพยานตัวเขาไม่ได้เป็นคนแจ้งความในฐานะผู้เสียหาย
คนร้องคือนายสันทนะอะงงไปหมด ผู้เสียหายตัวจริงไม่ได้มาแจ้งความไม่ได้ร้องแต่นายสันทนะที่เห็นว่าเรื่องนี้ดูมันมีแปลกๆมันดูมีอะไรแอบลึกหรือเปล่ายื่น มือ เข้ามา แล้วก็ร้องแทนนะคะ แต่เขาบอกว่าหนักใจกับเรื่องนี้เหมือนกันนะ ยื่น มือเข้า มา
คือกับนายสันทนาเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสนิทสนมกันก็เคารพนับถือกัน
ส่วนคุณบินเองก็รู้จักสนิทสนมกันประมาณนึงเหมือนกันก็เคารพนับถือกันเหมือนกัน
คือเหมือนเป็นคนกลางอะก็ไม่รู้จะทำยังไงมันเลือกไม่ได้หรอกระหว่างเธอสองคน

เขาก็บอกว่าตอนแถลงข่าวเขาก็พูดว่าคือแบบ
คุณบินผมก็รักพี่ผมก็รักคือมันนึกออกไหมก็ไม่รู้จะยังไง

ส่วนตัวเนี่ยนายเสียโป้บอกว่า
ติดใจในเรื่องที่คุณบินเนี่ยทำเสื้อสีชมพูมาสามแสนตัว
แต่นายแพทย์ที่เป็นเจ้าของโครงการจริงที่เขาโทรไปเช็คเนี่ย
บอกว่าทำมาแค่สองแสนสี่หมื่นตัวเท่านั้น

แล้วเขาบอกว่าคนที่จัดทำทั้งหมดทั้งมวลก็คือนายแพทย์ที่เป็นเจ้าของโครงการ
แล้วคุณบินไปอยู่ตรงไหนในโครงการหรือว่าในปฏิบัติการเรื่องนี้อะไรอย่างนี้นะคะ
อยากให้คุณบินออกมาอธิบายให้สังคมเข้าใจซะหน่อย
และถ้าหลังจากนี้คุณบินมีโครงการรับบริจาคอะไรอีก

ผมไม่ขอร่วมด้วยแล้ว ว่าอย่างนั้นเลย

หลังจากที่เขามีการแถลงข่าวกันสองคนนายเสียโป้กับนายสันทนะใช่ไหม
เราก็พยายามติดต่อไปทางคุณบินเหมือนกันก็อยากให้คุณบินชี้แจงอีกรอบนึงเนาะ
ซึ่งเราก็ไม่เจอคุณบินนะคะแต่ว่าก็ได้คุยกับผู้จัดการส่วนตัวนะคะ
โดยคุณบินบอกว่าไม่อยากต่อความยาวสาวความยืดกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ชี้แจงทุกอย่างที่เกิดขึ้นไปตั้งแต่วันที่เป็นข่าวแล้ว
ยืนยันว่าทุกอย่างที่ทำเนี่ยบริสุทธิ์ใจจริง
แล้วก็ไม่อยากตกเป็นเครื่องมือของใครอีกแล้วด้วย
ตอนนี้ฝั่งคุณบินเองก็รวบรวมหลักฐานดำเนินการทางกฎหมายอยู่เหมือนกัน
อ้าวยังไงล่ะทีนี้ดูเหมือนเรื่องนี้จะยาวเหมือนกันนะคะ

ต่างคนก็ต่างมีข้อมูลมีหลักฐาน

คือจริงถ้ามันมีเรื่องของการโอนงงโอนเงิน
เส้นทางการเงินน่าจะตามได้ไม่ยาก

คือกลุ่มฝั่งของนายสันทนาก็คือสงสัยว่าหนึ่ง

ไม่ได้โอนเข้าบัญชีโครงการอะไรแบบนี้